อีกเรื่องหนึ่งอันนี้เป็นเรื่องสำคัญสำหรับทุกๆคน
เป็นควันหลงจากงานวันพ่อ
เมื่อคืนวันที่ ห้า ธันวาคมที่ผ่านมานะครับ

ตลอดระยะทางเส้นทางต่าง
ราชดำเนินในราชดำเนินนอก
มีการตกแต่งประดับประดาไปด้วยไฟนะครับ
หลายเรียกว่าเป็นเป็นล้านดวงอะ

แต่สิ่งหนึ่งที่สมาชิกพันทิพย์
เขาไปเก็บภาพมาแล้วโพสต์ลงไป
โอ้โหชาวโซเชียลรู้สึกสลดเหมือนกันครับ

เมื่อสิ้นสุดงานแล้วภาพงานเป็นแบบนี้ฮะคุณผู้ชมฮะ ค่ะ
ถือว่าเป็นการร้องเรียนที่เผยแพร่กันอย่างมากในโลกโซเชียล
กรณีสมาชิกเว็บไซต์พันทิป ดอทคอม

ออกมาโพสต์ภาพขยะบริเวณลานน้ำพุที่ท้องสนามหลวง

คนที่อยู่รอบๆก็นั่งกินแล้วก็ทิ้ง

แต่พอผมเจอในถังขยะกลับว่างเปล่า
แล้วขยะก็กลับกองอยู่รอบถังแทน
นี่ อันนี้ก็เป็นข้อเขียนที่เขาเขียนมานะครับ

ชาวเน็ตเข้ามาแสดงความคิดเห็นถึงความมักง่าย
ของคนไทยที่ชอบทิ้งขยะไม่เป็นที่
รวมถึงกฎหมายที่ยังไม่เข้มแข็งพอด้วยฮะ
นอกจากนี้นะคะก็ยังมีชาวเน็ตอีกหลายคน
ก็ได้ออกมาร่วมโพสต์ภาพกองขยะที่ท้องสนามหลวงเช่นเดียวกัน
อย่างสมาชิก Facebook ชื่อว่ากิรกรศรีนาถนะคะ
ก็ออกมาโพสต์ภาพขยะพร้อมกับระบุว่า
สิ่งนี้ใช่ไหมที่เราทำเพื่อพ่อกัน โอ้
ขยะเต็มท้องพิธีสนามหลวง
จุกนะฟังแบบนี้นะ ทุกคน่ ไปด้วยความจงรักภักดีนะ ใช
แต่สุดท้ายก็มีคนมักง่ายทิ้งกันเกลื่อนแบบนี้
กินที่ไหนทิ้งตรงนั้นอย่างนี้ก็แย่สิครับ
สมาชิก Facebook อีกคนหนึ่งคุณกุ๊กไก่ธิดาพรดวงพร
ก็โพสต์ภาพขยะเช่นกันภาพนี้เลย
สภาพสนามหลวงหลังเสร็จพระราชพิธีดูไม่ได้เลย
พื้นสนามมีแต่ขยะเห็นแล้วเศร้า
ก็เรียกได้ว่าพอเป็นประเด็นขึ้นมาหลายคนก็ได้แชะภาพที่
แชะแล้วก็แชร์ภาพที่ตัวเองได้ประสบพบเจอมากันนะคะ
ด้านสมาชิก เฟซบุ๊ก ที่ชื่อว่าอภิเษกชินพัฒนาศรี
ก็ได้โพสต์ภาพท้องสนามหลวงอันสวยงาม
แต่ว่าเป็นภาพที่เขาได้รีทัชรูปขยะออกจากสนามหลวงไปหมดแล้ว
คำว่ารีทัชคือเขาแต่งภาพนะฮะ
คือตอนถ่ายมาต้นฉบับนี้ขยะเต็มคุณผู้ชม
แล้วนี่เขาลบออกเพื่อให้ดูดีเหมือนเดิมไง
ถูกต้องแล้วก็วอนให้ทุกคนนะคะช่วยกันทิ้งขยะให้ลงถัง
ก็ได้ออกมาโพสต์คลิปวิดีโอบรรยากาศกองขยะยามค่ำคืนที่ท้องสนามหลวง
บอกว่าคนเก็บรอคนทิ้ง ถ้าคนทิ้งช่วยกันเก็บเมืองไทยน่ารักขึ้นเยอะค่ะ
สำหรับโทษของการทิ้งขยะนะฮะที่ไม่เป็นที่เป็นทางนั้นนะครับ
อยากจะเรียนคุณผู้ชมให้ทราบว่าตามพระราชบัญญัติรักษาความสะอาดพุทธศักราช สองพันห้า
และพระราชบัญญัติสาธารณสุขพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า เช่นกัน
ว่าด้วยเรื่องการทิ้งขยะในที่สาธารณะไว้ดังนี้ฮะ
ผู้ใดทิ้งขยะในที่หรือทางสาธารณะ ถือมีความผิดตามกฎหมาย

ได้แก่การทิ้งขยะลงพื้น ถ่มน้ำลาย ทิ้งก้นบุหรี่ คายหมากฝรั่งลงพื้น
โทษปรับไม่เกิน สองพัน บาท และทิ้งขยะลงแม่น้ำลำคลอง

จริงๆฟังดูแล้วโทษก็สูงอยู่นะฮะ
ทิ้งหนึ่งชิ้นโดนสองพันนี่แรงเหมือนกัน
ยังไงก็ตามอย่าลืมมาช่วยกันดูแลรักษาความสะอาดในพื้นที่สาธารณะร่วมกันนะครับ
ทิ้งขยะให้ลงถังเพื่อสร้างภาพลักษณ์ที่ดีให้กับประเทศไทยของเราด้วย
ผมจำได้ตั้งแต่ผมเด็กยันโตมาเป็นวัยรุ่นเนี่ย ค่ะ
จะมีการรณรงค์เรื่องการทิ้งขยะให้เป็นที่เป็นทาง อ่า
ตาวิเศษเห็นนะ อ่าหรือขยะในมือท่านลงถังเถอะครับโอ้ ค่ะ
อันนี้สมัยผู้ว่าพิจิตรนะ แต่ยุคนี้เรียนตรงๆว่าการรณรงค์ด้านนี้น้อยลง ใช่
เราไม่ค่อยได้เห็นผ่านสื่อเท่าไหร่นะครับ ก็เลยทำให้สิ่งที่ควรจะพัฒนาหรือดีขึ้น
กลับเลวลงอีกนะครับ เรื่องนี้ถ้าเป็นประเทศที่เจริญแล้วนะครับ
ญี่ปุ่นก็ดีนะครับหรือประเทศอื่นก็ดีเนี่ย